ยับยองเยืองยาง
ลูกเอ๋วก็คงห่วง
รู้เรื่องเมืองหลวง
ไม่ต้องห่วงหรอกแม่
เพราะในดวงจิต
ลูกรู้ผิดรู้พอ
ขอตอบแทนแม่พ่อ

ขอทด แทน
ก็คือเพลงที่สองของน้องดาวนะครับนักสู้ชีวิตของเรา
ไม่ค่อยจะได้ยินกันเท่าไหร่นะครับ
ของใครครับเพลงนี้ดาว อืม ของสุนารีราชศรีมาค่ะ
เพลงนี้ก็ไปตรงกับชีวิตนี่แหละ
ลูกจะขอทดแทนเขาก็ทำหน้าที่ของลูกได้อย่างสมบูรณ์เลยทีเดียวแต่ว่า
การร้องเพลงของดาวคำที่เรากลัว
เมื่อกี้นี้ที่เราใช้ตัวช่วยถือว่าเราผ่านไปได้อย่างปลอดภัยไหม

ถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับ สองหมื่นบาท
แล้วก็เหลืออีกแค่สองเพลงเท่านั้นเอง
ที่เราตั้งเป้าเอาไว้หกหมื่นบาท
ขอให้ดาวโชคดี
ขอให้กระโดดตัวลอยเหมือนเพลงแรกนะครับ
พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมค่ะ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
ดาวร้องได้

ได้
เพลงที่สองมูลค่าสอง

ดาวร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต
จริงอย่างที่คุณป่าบอกบอกร้องได้นะ
กระโดดให้ตัวลอยเลยดาวไม่ได้กระโดดแม่

อ้าวได้แล้วค่ะเพลงที่สองนะคะ
สำเร็จค่ะรับแล้วสองหมื่น
สองหมื่นบาทครับ เป็นเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตสำหรับน้องดาวนะครับ
ก็เป็นบทเพลงจากคุณสุนารีราชศรีมานะครับ
จำเสี่ยงเลี้ยงพ่อ
ชื่อเพลงเมื่อกี้นี้ทำให้อยากรู้ข้อมูลบางอย่าง
เรายังไม่ได้เอ่ยถึงคุณพ่อของน้องเลย ครับ

เราเลิกกันตั้งแต่ ท้องน้องดาวได้สองเดือนค่ะ

คุณแม่ก็แสดงว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ เลี้ยงลูกมาคนเดียว จนโต

นั่นก็หมายความว่าดาวไม่ได้เห็นหน้าพ่อเลยตั้งแต่เกิดมา

แม่พ่อคือใครอยากเจอจังเลยอะไรอย่างนี้

แม่บอกว่า ไม่ต้องหูหรอกเพราะว่ามีแม่ก็พอแล้วแม่จะเป็นทั้งแม่เป็นทั้งพ่อคือไม่ต้องไปถามหาพ่อ
แล้วเวลาเราได้รับคำตอบอย่างนี้จากแม่เราอิ่มเอมไหมหรือว่าเราก็ยังอยากเจอพ่ออยู่ดี
ยังอยากเจอพ่อค่ะ ครั้งหนึ่งขอแบบเพื่อได้เห็นว่าพ่อเป็นใครอะค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่ก็ตอนนี้จะอย่างอยู่อะค่ะ
คุณแม่เวลาลูกถามได้เคยบอกชื่อเสียงเรียงนามของพ่อบ้างไหมคะว่าพ่อชื่ออะไร

เพราะว่าเราเลี้ยงเองมาจนลูกอายุ สิบหก ปีแล้วค่ะ คือเราเลี้ยงได้ค่ะ
เราสองคนคือเรามีอะไรเราจะพูดกันตลอด
เราจะเปิดใจให้กันตลอดค่ะ
เวลาเขาเอ่ยถามถึงพ่อเขาแต่ละครั้งมันเจ็บแป๊บเหรอคะคุณแม่ข้างในอกเรา
คือมันน้อยใจมากกว่าค่ะ
เขาทำอะไรให้เราเจ็บปวดถึงขนาดไม่อยากเอื้อนเอ่ยไม่อยากให้ลูกรู้ด้วยซ้ำ

เรียกได้ว่าในเมื่อคุณไม่ถามเลยสักคำหนึ่ง
เราก็ไม่อยากให้ลูก สนใจคุณเช่นกัน

ก็คือคุณแน็ตมีลูกคนเดียวเลย

คนอีกคนนึงเป็นน้องหรือเป็นพี่ครับ

ที่อยู่ด้วยกันตอนนี้คือคุณพ่อคุณแม่คุณแน็ก ค่ะ

ตอนนี้ก็แย่ค่ะเพราะว่า
ตาก็มีโรคประจำตัวอยู่หลายโรคอยู่ค่ะ
ยายก็มีโรคประจำตัวอยู่หลายโรคค่ะ
ก็คือต้องไปโรงพยาบาลทุกเดือนเลยค่ะ

คุณตาได้หกสิบเจ็ดค่ะ
แล้วก็คุณยายนี้หกสิบห้าค่ะ
อันนี้ได้ได้เบี้ยของของรัฐบาลหรือยังครับ?
ค่ะ ได้เดือนละหกร้อยค่ะ

เพราะว่าต้องไปหาหมอก็เป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ

ต้มต้มเนื้อควายนี่นะฮะ
แม่แน็ตรายจ่ายเดือนนึงเนี่ยเราต้องจ่ายอะไรบ้างคะ
ก็จะมีหลักๆเลยก็จะมีค่าน้ำค่าไฟ
แล้วก็น้องดาวไปโรงเรียนค่ะ
แล้วก็ลูกชายคนโตค่ะ
เดือนนึงนี่เราต้องใช้จ่ายประมาณกี่บาท
บางทีมันมันก็ไม่ไม่แน่นอนค่ะ
บางทีถ้าเราไม่มีเลยเราก็ต้อง save ตัวเอง
เอางี้นั่นหมายความว่า ใช้เท่าที่มี
แต่ว่าหลักเลยก็คือค่าน้ำค่าไฟเนี่ยต้องจ่ายแน่
เห็นบอกตากับยายเป็นหนี้ด้วยเป็นหนี้อยู่ที่ไหนคะพี่แน็ต
เป็นหนี้ธกสค่ะ ธกส.
แล้วก็หนี้กองทุนหมู่บ้านค่ะ สี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาท
บาทก็ยังเป็นหนี้ที่ในระบบก็ยังไม่เท่าไหร่

เด็กคนนี้นะช่างมีความคิดที่ดีจริง
รู้จักช่วยพ่อช่วยแม่
แม่แน็ตสอนอะไรลูกเอาอะไรฝังไปในตัวเขา

ทุกสิ่งทุกอย่างที่สอนลูกคือเราจะออกมาจากหัวใจ
ใช้ความรักความเอ็นดูความสงสาร

อันไหนที่ที่มันไม่ดีหรือว่ามันไม่สมควร
เราก็จะมาคุยกันว่าสิ่งนี้ไม่ดีนะสิ่งนี้ไม่สมควรนะ
คือเราจะจะมีเวลาให้กันเราจะคุยกันตลอดเลยค่ะ
เราจะอยู่ด้วยกันเวลาว่างเราก็จะคุยกันแล้วก็ร้องเพลงด้วยกันเนี่ยค่ะ
ใช้หัวใจในการสอนลูกค่ะ
มีแล้วสองหมื่นนะตอนนี้
ถ้าอยากหยุดเมื่อไหร่บอกถ้าเจอเพลงที่เปิดเนี่ยโอ้โหยากเหลือเกินไม่ไหวแล้ว
ตัวช่วยก็เหลืออีกสองตัวถ้าจะไม่รอดก็บอกได้ตัดสินใจได้นะครับ
ไม่มีใครบังคับไม่มีใครว่าอะไร
มาถึงเพลงนี้ครับเพลงที่สามครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
เพลงเร็ว เร็วจัดจัด

เหนือด้วยไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า

นั่นแน่เป็นเพลงที่ชอบหรือเปล่ามีรอยยิ้มดีจังเลย
เคยฟังผ่านผ่านหูบ้างค่ะ

ก็ดีกว่าห้าสิบ ห้าสิบร้องผิดได้คำหนึ่ง

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่น บาท
ดาวจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ค่ะ สู้ค่ะ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้

ตอนนี้นะครับเลือกไปแล้วก็คือ
แผ่นที่สามตอนนี้ก็เหลือแผ่นที่หนึ่ง สอง สี่ ห้า หกที่เลือกได้นะครับ
ตัวช่วยจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power

เบอร์สี่ค่ะ เบอร์สี่
เอาล่ะมาดูกันแผ่นนี้ จะทำให้น้องดาวผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
ตัวช่วยแผ่นที่สี่ก็คือ
ได้ร้องเพลงเก่งของคุณครับ

สิทธิ์ของเราเราสามารถเลือกได้อีกนะ พอนะ พอแล้วค่ะ
ค่ะ เพลงที่ดาวให้ไว้กับทางรายการคือเพลงอะไรคะ
กระแสเข้ามาสิค่ะ กระแสเข้ามาสิเพลงเก่ง
ชัวร์นะ ถูกทุกคำเลยนะ ชัวร์ค่ะ ค่ะ
นี่ ดาวมาตั้งไกลเลยไม่ว่าจะ
ต้มหนัง ชกมวย แล้วก็
พาตัวเองมาอยู่บนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเนี่ย

ทำเพื่อใคร แม่ค่ะ

วันนี้ลูกมาทำให้แม่แล้ว วันนี้ลูกจะทำให้เต็มที่เนอะ
ให้สมกับแม่ที่เลี้ยงดูลูกมาตั้งแต่เล็กจนใหญ่

ขอให้ผ่านเพลงนี้ให้ได้แล้วเหลืออีกแค่เพลงเดียว
ตัวช่วยยังอยู่ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับ

มาถึงเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลงมาครับ

ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิกระแซะกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
สิ หากว่าคุณรักปักดวงใจปอง
แต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติ
ใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิ
ถ้าจะได้รักสาวต้องกาไว้
ลูกกระท้อนหนาถ้าจะให้หวาน
คอยคอยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้
หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจ
จะไปไหนลูกไก่ในกำมือ
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแซะกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแซะกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
ก็เจ๋งแจ๋วเชื่องนางแมวง่วงนอน
ให้คนมือแปรขูดมะพร้าวนิด
บีบกะทิเมื่อใดจะได้มัน

เฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่น
เกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกัน
อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดง
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแซะกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแซะกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต